เจ้าหน้าที่กู้ภัยงานหนักเลยต้องไปไล่จับงูเหลือม

เลื้อยสยองโลกในการเลื้อยอยู่บนเสาไฟ
เลื้อยสยองโลก เหตุเกิดกลางกรุงซะด้วย โอ้โห
แล้วก็กลางเสาไฟเลยด้วยค่ะ

พี่เจ้าหน้าที่ฮะมาร่วมด้วยช่วยกันทำภารกิจ
จับงูเหลือมที่อยู่บนเสาไฟฟ้า
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้ความระมัดระวังและที่สำคัญต้องโทรไปแจ้งขอกำลังเสริม
กำลังเสริมที่ว่าคืออะไรรถกระเช้าฮะรถกระเช้าของสำนักงานการไฟฟ้า
มาช่วยทีเคลียร์มันลงมาหน่อยจับไม่ได้หรอกนะตอนมันอยู่บนไอ้สายตรงนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจมันเป็นสายเคเบิ้ลหรือเสาไฟด้วยนะเพราะถ้าสายแรกมันอาจส่วนใหญ่จะเป็นเคเบิลเนาะ
แต่ถ้าเสาไฟมันจะสูงขึ้นมาหน่อยป่ะไม่แน่ใจแต่มันน่ากลัวไว้ใจไม่ได้ มันก็ผสมผสาน
เลยต้องเคลียร์ให้มันร่วงลงมาแบบนี้ฮะมันดื้อเหมือนกันนะไอ้งูตัวนี้
มันคอยแว้งจะฉกเนี่ยหาจังหวะจะฉกเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา
อุ้ยตอน มันร่วงลงมาก็สงสารมัน นะ โอ้ มัน ดังแปะ
เจ้าหน้าที่ต้องทำการดึงหางจับหางนี่คือวิธีการในการจัดการงูเหลือมจริงๆนะ ค่ะ
ดึงหางมาแบบนี้งูมันจะแบบว่าหันหัวกลับมาฉกใช่ไหม ใช่
เขาเองก็ต้องคอยหมุนคอยดูเนี่ยเห็นไหมคอยหลบคอยหลบเนี่ยหาจังหวะ

ใช่ครับต้องคอยหาจังหวะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่คนหรือคนที่จับหางนั่นแหละ
เข้าไปทำการควบคุมจับที่บริเวณส่วนหัวของงูให้ได้

พอจับได้ปั๊บเดี๋ยวก็เอาไปใส่ถุงกระสอบหรือถุงปุ๋ยแล้วก็มัดมัดให้แน่น แล้ว
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลตัวเมืองออกไป